ค่าตัวในการประกวดนะครับก็หมื่นใช่ไหมครับ
แล้วก็เป็นช่วงที่แม่ป่วยหนักพอดีสองเดือน

คือเป็นเงินที่ต่อชีวิตของก๊อฟและแม่เลยครับ
มีความสุขที่ดูแลท่านในทางที่ท่านป่วย
ปวดค่ะมันบอกไม่ถูกเราเคยให้เขาอะมันรู้สึกทนไม่ได้กับการที่ลูกต้องต้องมาให้เราให้เรา ถึงเป็นค่าแค่ค่าดอกเบี้ยหรือต้นเงินบ้างแม่ก็ดีใจ เพราะแม่หาไม่ได้ หลักหมื่นแม่หาไม่ได้แล้ว
แก้แค้นให้ที่เพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล
ก๊อฟ ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน